วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มก้าวจิรายุแล้ว
ซึ่งก็เข้าสู่วัยเบนเจอร์เพศพอดิบพอดีเลยนะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะทางกองถ่ายนะคะได้ยกเค้กมาเตอร์ไพรส์หนุ่มก้าวล่วงหน้า
โดยหนุ่มก้าวเองก็บอกว่ารู้สึกตกใจนะเพราะว่าเตอร์ไพรส์ล่วงหน้าหลายวันเลย
ส่วนปีนี้ค่ะเข้าสู่วัยเบนเจอร์เพศ
เขาบอกว่าครอบครัวก็มีการเอาดวงไปดู
หมอดูทักมานะคะว่าให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุการขับรถ
รับว่ากังวลเหมือนกันแต่ส่วนตัวก็ไม่เคยใช้ชีวิตประมาทอยู่แล้วค่ะ
ครอบครัวผมอะครับก็จะมีการแบบดูดวงเขาก็อยากรู้ตามภาษาผู้ใหญ่เขาก็อยากรู้เขาก็
คือทุกปีก็จะมีเตือนอยู่แล้วครับเตือนว่าระวังนะช่วงนี้ขับรถขับลา
หรือว่าระวังเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้ครับก็มีเหมือนกัน
ก็เตือนเหมือนเดิมเลยครับเตือนว่าขับรถระวังนะอะไร
เราเหมือนจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องขาเรื่องเข่า

ก็เลยแบบ คิดว่าจะทำบุญทำทานทำให้สุขภาพจิตดี ชวนแฟนไปด้วยไหมจ๊ะ ก็ถ้าถ้าว่างก็ชวนอยู่
แล้วครับ เรื่องของสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องของอุบัติเหตุยิ่งสำคัญกว่านะคะหนุ่มเก้า
ก็ดูแลตัวเองไม่ให้ประมาทอยู่แล้ว ใช่ค่ะแต่สำหรับบางคนเบญจเพสของ

เข้ามานะก็ขอให้มีแต่เรื่องราวดีเข้ามาหาน้องก้าว